ต้องเรียกว่าคู่คีมีเนอร์เตอร์เตน
อันนี้คือตัวอย่างของการร้องเพลงหลบลิข

ภาพแบบว่าฟินภาพคู่นี่แหละค่ะ
กับงานเปิดช็อปแบรนด์หรูก็โค้ดนั่นแหละเมื่อวาน
เขาเชิญเราไปแบบที่เดียวเลยคุณผู้ชม
ก็เลยแบบว่าพาน้องมากระซิบถามนิดนึงนะคะ
ทิพพายเรือหารักอุ๊ยตายแล้ว

สาวโบบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
คลิปนี้พี่แม่อย่าไปเข้าใจผิด
หนูไปกับครอบครัวสองบ้านเนี่ยนัดกันไปเที่ยว

แม่หัวใจหนูสีชมพูหรือเปล่าแซวเล่น
คือเขาบอกว่าบ้านเขาน่ะสนิทกันนะคะคุณผู้ชม
แต่เรื่องที่คุณแม่ปล่อยช็อตหวานภาพคู่มาให้เห็นเนี่ย

แม่โพสต์ปุ๊บลูกก็ตกใจปั๊บเหมือนกัน

จะเปิดภาพแบบด้วยตัวเองสักทีนะคะ
โบการันตีกับบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะว่า
รออีกนิดรับรองว่าแม่พี่ฟินแน่นอนจ้า

ที่แบบเอาสุดท้ายแม่ถ่ายว่ะอะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นภาพน่ารักดีค่ะ จริงๆตอนคุณแม่ถ่ายรู้ใช่ไหมว่าเออแบบว่าเขามีจอกจอกเราอยู่
ไม่รู้ค่ะเพราะว่า โลกมีแค่เราสอง

は充実するのも。
เอาตอนถ่ายก็คือร้องเพลงอะไรไปก็ไม่รู้นะ

รูปที่แบบมันแบบพิเศษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ รอ

เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้เจอแม่เดี๋ยวได้เจอ
เอาล่ะคนถามคนตอบใครฟินกว่ากันนะ
ตามสไตล์โบนะเป็นคนกวนนิดนึง
ต้องบอกว่าจริตเฮฮาเนี่ยยกให้เลยค่ะลุงโบ
เจอโบเมลาดาก็ขอถามอีกเรื่องละกันนะคะ

ก็เลยยังมีคนไม่เก็ตนะคะว่าเอ้ยทำไมแบบ
เอาพูดตรงหลายคนก็มองว่ากาขันจังเลย

โบบอกเลยนะคะว่าหนูเข้าใจทุกคนค่ะ
แต่นี่คือตัวตนของหนูเป็นคนเฮฮาตลกตลกและ
ให้รู้นะคะว่าโบเมลดาคือลูกสาวแม่ทุกคนจริงๆนะคะ แม่ที่เป็นแบบแม่แม่สาวสอง อะไปฟังหน่อยค่ะ แม่สาวสอง เราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นคำตอบที่เอาไว้บอกทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอาไปเมาส์และนินทา
แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นแค่

นสพศลศอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าจะเป็นประมาณนี้

แต่เรา ตลกไปงั้นแหละแม่
เอาละค่ะต้อนรับนะคะลูกสาวกลับบ้าน
รักดีนะก็คือแบบคิดยังไงก็บอกความรู้สึกไปแบบนั้นเอง
เรามัวแต่รอผู้ชายมันก็ไม่ทันกินเอาจริง
จริงสมัยนี้นะจ๊ะรีบได้รีบค่ะแต่ก็เข้าใจคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์เป็นอีกหนึ่งตัวตนของน้องจริงนะคะ
ไฟเซอร์นสพศลศ.
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยวรอให้ผู้ชายเขาเปิดตัวดีกว่าเนาะ

ผู้หญิงจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะ